พากันไปที่สวนนงนุษย์ค่ะ
มีช้างลูกช้างป่าอายุสามเดือนเท่านั้น

ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายนะคะ

จะต้องพาเขาไปรักษาด้วยวิธีทาราบำบัดค่ะ ครับ
สัตวแพทย์จากสวนนงนุษย์พัทยานะคะ
นำลูกช้างป่าชื่อพังฟ้าแจ่มค่ะ
มารักษาด้วยวิธีทาราบำบัด
ที่โรงพยาบาลสัตว์เนินพลับหวาน
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
โดยช่วยกันนำลูกช้างค่ะ

ลงไปในสระและใช้ลวดสลิงยึดตัวช้างไว้

ก่อนที่จะฝึกให้ลูกช้างนั้นไหว้ไปมาค่ะ
เพื่อเป็นการบำบัดขาหน้าซ้าย
ที่ได้รับบาดเจ็บจากบ่วงพราน

หลังจากที่ผ่านมาลูกช้างใช้ขาขวา

จนทำให้สะบักและขาซ้ายที่มีบาดแผล

เจ็บขาเดินกระเพกอยู่เลยนะ
สัตวแพทย์ของสวนนงนุษย์เชื่อว่า
ทาราบำบัดจะช่วยให้ลูกช้างนั้นมีเรี่ยวแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
เปรียบเสมือนการทำกายภาพบำบัด

จะทำวันเว้นวันเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะ
จนกว่าลูกช้างจะใช้ขาซ้ายพยุงตัวเอง
และรับน้ำหนักได้ในที่สุด

ต้องรีบใช้วิธีนี้เพื่อให้เขาโตไป

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะนะ
ค่ะ ไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่กันค่ะ
สำหรับผลคาดวัด
ตัวตัวชี้วัดที่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า

วันนี้เราเราดูขนาดของกล้ามเนื้อนะครับ
กล้ามเนื้อต้น ต้นต้นขา หน้าซ้ายนะครับ
ที่ตอนนี้มันมันนิ่มมากแล้วอ่อนแรงเนี่ย
ถ้าเกิดผลสำเร็จคือกล้ามเนื้อจะจะค่อยๆขยายขึ้น

ด้านซ้ายก็จะค่อยฟูขึ้น
อันนี้คือเป็นถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จสำเร็จนะครับ
แล้วก็ที่ทำอย่างเงี้ยอ่า
มันจะทำให้ เวลา
คือเราเราพยายามทำให้เขากลับไป เพื่อที่จะส่งกลับ
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุด
ลูกช้างป่าพังฟ้าแจ่มก็ได้รับบาดเจ็บ
จากการติดบ่วงพรานดักสัตว์ในเขตชายป่าอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ได้รีบประสานสวนนงนุษย์พัทยา
ให้ไปรับพังฟ้าแจ่มมารักษาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ซึ่งอาการโดยรวมตอนนี้พังฟ้าแจ่มอาการดีขึ้นเรื่อยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใช่ครับ